เอาละค่ะมาดูเรื่องของหินประหลาด

ซึ่งหินหล่นลงมาชาวบ้านเขาก็ตกใจ

แต่ว่าสุดท้ายก็ส่งตรวจสอบ
พบว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนจากนอกโลกหรือว่าอุกาบาตนะคะ
ด้วยความเชื่อก็เชื่อว่าจะนำโชคมาให้

ชโลมไพรเจ้าของบ้านหมู่ที่สามตำบลพลายชุมพล
อำเภอเมืองพิศนุโลกก็เล่าถึงเหตุการณ์
บอกว่ามีหินประหลาดตกมาจากฟากฟ้า
ลุหลังคาบ้านพุ่งใส่กรอบรูปหลวงปู่แหวน
แขวนอยู่ข้างฝาตกลงมาแตก
ก็สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านนะคะ
และจุดที่ตกลงมาด้วยจุดที่ตกมาเนี่ย
ใช่ค่ะก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์
ที่ผ่านมาระหว่างที่นั่งรับประทานอาหารอยู่คนเดียว

เสียงดังลงมาบริเวณหลังคาบ้าน
ข้าวของแตกกระจุยกระจาย
ตอนแรกนึกว่ามีคนยิงปืนใส่หลังคาบ้าน
แต่พอเดินมากลับพบก้อนหินขนาดเท่าไข่ไก่
กกระจายอยู่บนพื้นบ้านหยิบขึ้นมาดูร้อนมือ
ก็ต้องรีบวางหินลงนะคะ

ก้อนหินมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางห้าเซนติเมตร
หนักสามร้อยกรัมค่ะมีลักษณะเป็นสีดำ
ด้านในคล้ายปูนสีขาวส่องแสงระยิบระยับ
เวลามีไฟไปกระทบนะคะ
ในโลกโซเชียลมีหลายพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เช่นในอำเภอนครไทยและอำเภอชาติตรการ

เชื่อว่าก้อนหินที่ตกใส่หลังคาบ้าน
อาจจะเป็นชิ้นส่วนของอุกาบาทซึ่งแต่ว่าเป็นความเชื่อ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าจะเป็นการนำโชคลาภความโชคดี

ใช่ค่ะด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ก็ได้นำกระเบื้องไปมุงหลังคาให้ใหม่แบบนี้

จากมหาวิทยาลัยนเรศวร

ที่มีแรงดึงดูดติดกันอย่างชัดเจน
มั่นใจได้ว่าก้อนหินก้อนนี้

เป็นตระกูลเดียวกับพวกเหล็กผสมซิลิก้า
ทำให้ส่องแสงระยิบระยับ

ที่จะเป็นชิ้นส่วนของขยะอวกาศ

มีธาตุกำมันตรังสีในระดับที่
ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่ครอบครองด้วย

และเช่นเดียวกับดรสรันโปสยจินดา
เป็นรองผอสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ค่ะ
บอกว่าคาดว่าวัตถุที่ตกลงมา

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่รวมทั้งเจ้าของบ้าน
ยินดีที่จะนำมาให้ทางสอดรได้พิสูจน์
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันค่ะ

ถ้าถึงพื้นเรียกว่าอุกาบาทแล้วนะ